คือมีพ่อค้าทุเรียนชาวจันทบุรีเขาไปจัดโปรโมชั่นเด็ดอยู่ที่ชลบุรีค่ะ อืม
โปรอะไรรู้ไหม ซื้อทุเรียนหนึ่งกิโลแถมสิทธิ์ลุ้นทองคำ อะไร
ไปไหมอะ แถมใครกินทุเรียนแข่งกินทุเรียนนะโอ้โ ห
สี่กิโลได้เงิน เหลือไหม เดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวจะแบบขอตัว ไปเลย
นี่ค่ะ ป้ายโปรซื้อทุเรียนวันนี้แจกทอง ติดไว้ชัดเจนตัวใหญ่อ่านเห็นแน่นอนที่รถขายทุเรียนของนายผจญตากใบ
นายพจนเนี่ยเป็นพ่อค้าทุเรียนชาวจันทบุรีนะคะ แต่ว่าขับรถมาจอดขายอยู่ริมถนนสุขาภิบาล แปด
ตำบลบ่อวินในจังหวัดชนบุรี พอมีคนโพสต์ลงโซเชียลปุ๊บ
ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่โอ้โหทยอยมาซื้อทุเรียนไม่ขาดสายเลยจริง
ก่อนหน้านี้นายผจญคนนี้เขาเคยจัดโปรท้ากินทุเรียนมาแล้วนะ ยี่สิบ กิโลกรัม กินหมดไม่คิดเงิน
แถมรับทุเรียนไปกินฟรีได้อีกพี่ก๊อฟว่ามีคนทำได้ไหม น่าจะมีนะ
ไม่ได้ยี่สิบกิโลกรัมเยอะไป เอออาจจะท้องแตกได้เขาก็เลยบอกเออ อ๋อเหรอ
สิบห้ากิโลกรัมสุดยอดเลย เขายังสุขภาพแข็งแรงดีใช่ไหม
ยังได้มาคราวนี้เออแต่ไม่แน่น้ำตาลอาจจะขึ้น
คราวนี้เขาจัดโปรคืนกำไรให้ลูกค้ายิ่งกว่า
ใครซื้อทุเรียนหมอนทองกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
รับสิทธิ์ส่งชื่อชิงทองคำหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งกิโลกรัม
เดือนนี้เขาแจกเองนะแจกสร้อยคอทองคำหนักครึ่งสลึงสองเส้น
จับรางวัลทุกสิ้นเดือนจนกว่าจะหมดฤดูทุเรียนค่ะคุณ
เออไม่ต้องเข้าห้างก็ได้เนอะไปซื้อทุเรียนก็ได้
ได้กินทุเรียนแถมได้ลุ้นทองอีก เออ
ใครซื้อทุเรียนจำนวนตั้งแต่ลูกหนึ่งประมาณโลครึ่งขึ้นไป
คนหนึ่งกี่ลูกก็สมมุติซื้อสามลูกก็ได้สามเบอร์
การจับรางวัลก็จะมีทองคำครึ่งสลึงของรางวัลสำหรับเดือนแรกนะครับ
เป็นโปร อ่าก็คือสุ่มจับแจก
ก็คือถ้ารายได้
ไปตรงกับรายชื่อคนไหนคนนั้นก็จะมีสิทธิ์ได้
สร้อยคอทองคำไปนะครับ คนละหนึ่งเส้น
จะได้ไปซื้อถูกร้าน ใส่หมวกใส่หน้ากากซะปิดหมดเลย
ฝนตกนี่ไงเลยต้องมาถ่ายที่ร่มมันเลยมืดนิดนึง
คือมิ้นไม่กะลุ้นทองเท่าไหรหรอก
เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยมีโชคเวลาแบบลุ้นโชคลุ้นโชคอะไรแบบนี้
ที่มิ้นอยากจะไปลุ้นคือโปรท้ากินทุเรียนค่ะ
แต่ไม่เอา สิบห้า กิโลกรัมนะ สิบห้า กิโลกรัมมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน
นี่ท้ากินทุเรียน สี่ กิโลกรัม กินหมดรับเงิน สามพัน บาท
แต่ถ้ากินไม่หมดคิดเงินตามจำนวนที่กินเข้าไป
อันนี้มีลุ้นปกติทุเรียนลูกหนึ่งก็ประมาณสักสามโลอยู่แล้วถูกไหม

สองสามโล ฉันเคยกินหมดลูกเดียวคนเดียวเออเคยกินแบบลูก
ครึ่งสองลูกอย่างนี้ อันนี้ครึ่งพลูก็จุกแล้วอะ
พี่ก๊อฟ ทำไมล่ะ
คือคนที่ไม่ทานก็จะไม่ชอบกลิ่นของเขา
แต่คนที่ทานโอ๊ยมันหอมเหลือเกิน
มันหอมจริงเนี่ยโอ้โหกลิ่นลอยออกมาจากจอทีวีเลย
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าใครสนใจไปกันได้นะคะที่ชนบุรี
พ่อค้านายผจญบอกด้วยว่าทุเรียนทั้งหมดนำมาจากจันทบุรีค่ะ
คุณภาพแน่นเอียดของดีแน่นอน
ใครเจอทุเรียนอ่อนเอามาเปลี่ยนลูกใหม่ได้ทันทีเลย
อีกครั้งนะคะเขาจอดขายอยู่ที่ริมถนนสุขาพิบาล แปด
บึงปากร่วมตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัด ชลบุรี เอออ้าวนะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วดูอยู่คุณผู้ชมขายอะไรแล้วมีโปรโมชั่นอะไรที่มันเด็ดกว่านี้ส่งขึ้นหน้าจอไลน์หรือไม่ก็ Facebook Live เดี๋ยวเราอ่านให้ว่าคุณผู้ชมขายอะไรที่ไหนแล้วเออ